แต่ว่าจะเริ่มจริงช็อปได้จริง
สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้
หลักเกณฑ์ต่างออกมาแล้วว่าซื้ออะไรบ้าง
ถึงจะสามารถลดหย่อนภาษีได้
ว่าจะต้องมีใบกำกับภาษี

ซึ่งบางที่อาจจะต้องใช้เวลาหน่อย
ในการไปต่อแถวเข้าคิวในการรอ

คุณคออ่างเฮอาบอบนวดหักภาษีได้

สามารถนำมาลดหย่อนภาษีในช่วงช็อปช่วยชาติได้นะคะ
และคาดว่าจะมีเม็ดเงินทั้งหมดในการลดหย่อนภาษี
สำหรับปีนี้เท่านั้นสูงกว่า สองหมื่น ล้านบาท

นะคะนางแพทริเซียมงคลวนิชรองอธิบดีกรมสรรพากร
ประเมินเม็ดเงินผู้ที่จะมาหักลดหย่อนภาษี
จากมาตรการช็อปช่วยชาติประจำปีนี้
บอกว่าน่าจะมากขึ้นกว่าทุกปีที่จัดมา
โดยจะมีมูลค่าสูงกว่า สองหมื่นสองพันห้าร้อย ล้านบาท
จากระยะเวลาในปีนี้มากกว่าทุกปีที่เคยจัดมานะคะ
ก็คือเริ่มตั้งแต่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้

หรือประมาณยี่สิบสามวัน
ซึ่งรัฐจะสูญเสียรายได้ประมาณ สองพัน ล้านบาทค่ะ
รองอธิบดีกรมสรรพากรย้ำนะคะว่า
การจ่ายที่นำมาหักลดหย่อนภาษีได้
จะต้องมีการซื้อจริงและใช้บริการ
คือทั้งเป็นการซื้อสินค้าและการซื้อบริการ
ในช่วงระหว่างวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน
ถึงสาม ธันวาคมนี้เท่านั้น
เช่นหลายคนบอกไปสมัครฟิตเนสเป็นบริการไหม

เขาบอกว่าได้แต่กรณีจะต้องดูแบบนี้นะคะ
หากทำสัญญารายปีแล้วก็จ่าย
จ่ายไปเลยเป็นเงินสดแล้วก็ทำสัญญารายปี

แต่ถ้าเป็นการซื้อแล้วก็ผ่อน
ผ่านบัตรเครดิตรายเดือนเนี่ยอาจจะลดได้นะคะ
อันนี้ก็จะต้องไปตรวจสอบเรื่องการฟิตเนสเนี่ย
ต้องไปดูว่าเป็นการบริการประเภทไหน
หักได้หรือไม่ได้นะคะต้องศึกษาด้วยนะคะ
อันนี้นะคะหลายคนมีคำถามว่า
และถ้าซื้อสินค้าที่แบบเป็นโทรศัพท์มือถือแล้วก็โน้ตบุ๊ก
ช่วงนี้อาจจะมีการรูดบัตรแล้วก็ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือน ยี่สิบสี่ เดือนอะไรแบบนี้ลดหย่อนได้ไหม
แบบนี้ลดหย่อนได้เพราะว่าการหักบัตรเครดิตเขาเรียกเก็บยอดทีเดียวนะคะ
เขาเรียกเก็บยอดทีเดียวไม่ได้เป็นการถือว่าเราจ่ายทีละ หนึ่งพันสองร้อย บาท
อันนี้ไม่ใช่คือเขาหักไปเลยทีเดียวอันนี้ลดหย่อนได้
คือเขาเรียกเก็บยอดทีเดียวแต่ว่าผู้ประกอบการบัตรเครดิตหรือสินเชื่อบุคคลจะไปทยอยเก็บจากลูกค้า
แต่ร้านค้าเขาหักทีเดียวเลยทั้งเต็มวงเงินเต็มก้อนนะครับ
ทีนี้นะคะเรื่องของอาบอบนวดและคาราโอเกะ
ถ้าอาบอบนวดนั้นและคาราโอเกะนั้นมี การออก ถูกกฎหมายมีการออกใบกำกับภาษีที่ถูกต้อง ต้องมีการออกใบกำกับภาษีด้วยนะลดหย่อนได้ ถูก กฎหมาย อือฮึครับ เรื่องของอาบอบนวดมันเป็นกระแสมาจาก
โลกออนไลน์นะคุณโลกออนไลน์เขาก็มีการวิพากษ์วิจารณ์มีการถามเนี่ยสมมติมีการตั้งคำถามขึ้นมา
นวดไปลงอ่างมา สามารถลดหย่อนภาษีได้ไหม
เพราะว่าในการลดหย่อนภาษีเขาบอกว่าการบริการการนวดสปาลดหย่อนได้
แต่ทีนี้ถามมันมีอบนวดด้วยเนี่ย ไม่ได้ไม่ใช่ขออภัยนะคะมีอาบมีอบด้วยไม่ได้นวดอย่างเดียวเนี่ย
ลดหย่อนได้ไหมไง ตกลงเมื่อวานนี้ใครมาตอบรู้ไหมคุณอธิบดี
อธิบดีตอบเองนะฮะอธิบดีกรมสรรพากรนะครับนายประสงค์ภูณธเนศบอกว่า
เรื่องของมาตรการช็อปช่วยชาติเนี่ยนะครับประชาชนที่ไปใช้บริการอาบอบนวดและสปา
สามารถขอใบกำกับภาษีมูลค่าเพิ่มมาหักค่าลดหย่อนได้
เพราะถือว่าเป็นการดำเนินธุรกิจบริการตามปกติ
เช่นเดียวกับร้านอาหารและร้านคาราโอเกะ
แต่ธุรกิจอาบอบนวดและสปา
จะต้องจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่ม
อย่างถูกต้องตามกฎหมาย ของกรมสัมภากรนะครับ
ที่สำคัญใบกำกับภาษีที่ออกจากร้านนวด
จะต้องออกใบกำกับภาษีเต็มรูปแบบ

ก็ใช้เวลานานน่าจะรอได้นะใบกำกับภาษี
ส่วนในทางปฏิบัติของร้านอาบอบนวด

ขึ้นอยู่กับการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง
เช่นเจ้าหน้าที่ตำรวจทางอธิบดีบอกแบบนี้

ว่าจดทะเบียนถูกต้องไหม

พี่ขอใบกำกับภาษีด้วย

แล้วก็ต้องเก็บไว้ซ่อนภรรยาไว้นะ

ไปได้ได้ได้ลดหย่อนภาษีได้
แต่เป็นการบินในประเทศ

ใช่ค่ะโดยให้เหตุผลว่าสองสายการบินนี้
ในการซื้อนะคะเขาจะมีจุดที่เรียกว่า
การคิดภาษีมูลค่าเพิ่ม
ลงในราคาค่าเดินทาง

เขามีการเรียกเก็บภาษีจากผู้โดยสารอยู่แล้ว
ดังนั้นทั้งสองสายการบินนี้เราจึงนำมาลดหย่อนภาษีได้นะฮะ
สำหรับการใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษี
วงเงินการซื้อเนี่ยนะคะเดี๋ยวมาดูวงเงินกันสักนิดนึงนะคะ
ไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
ซึ่งแต่ละคนจะได้รับการลดหย่อนภาษีไม่เท่ากันตามตาราง
ขึ้นนี้นะคะอยู่กับฐานอัตราภาษีแบบขั้นบันได
โดยผู้ที่มีรายได้สุทธิปีละไม่เกิน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท
จะได้รับการยกเว้นภาษีไม่สามารถลดหย่อนได้
คำว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทคุณผู้ชม
ถ้าคุณผู้ชมซื้อ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
ไม่ได้หมายความว่าลดห่อนได้ทั้ง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะ
จะต้องมาดูฐานรายได้ฐานการเสียภาษีก่อน
ถ้า หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทถึง สามแสน บาท
จะได้รับ ห้าเปอร์เซ็นต์
ของ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทคือ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท
นั่นก็หมายความว่าได้ลดหย่อนภาษีเจ็ดร้อยห้าสิบบาท
อันนี้ต้องดูฐานเงินเดือนของตัวเองฐานการเสียภาษีของตัวเองด้วย
คุณผู้ชมเอามือถือถ่ายไว้เลยตรงนี้นะ
ตรงนี้ถ่ายรูปหน้าจอไว้เลยนะฮะ เราซื้อเท่าไหร่
เงินเดือนเราเท่าไหร่รายได้ประจำปีเราเท่าไหร่
เดี๋ยวมาคิดด้านซ้ายก่อนและหลังจากนั้นถึงจะมาคิดเปอร์เซ็นต์การเสียได้
คือไม่ใช่จะได้ลดหย่อนภาษีเท่ากันทุกท่านนะฮะ ใช่ค่ะ
ก็ย้ำวันหน่อยนะครับระหว่างวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน
ถึงวันที่สามธันวาคม
ใช่ค่ะสูงสุดลดหย่อนสูงสุด ห้าพันสองร้อยห้าสิบ บาท
จากสิ่งที่เราซื้อไป หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะ